คุณผู้ชมคะขอเล่าเรื่องผีนิดนึง

ก่อนหน้านี้มิ้วเคยเล่าผีหมา
วิญญาณหมาเข้าสิ่งร่างคน

พี่อุ๋ยก็เล่าผีเปียโนใช่ไหม

อันนี้ผีเครื่องอบผม

ถ้าคุณผู้ชมจำได้ว่ามิ้วเคยเล่าผีอะไรแปลก

ผู้ชายคนนึงซื้อเครื่องอบผมมันเก่ามาก
อายุแบบยี่สิบกว่าปีมาสะสม

เกิดขึ้นตลอดเลยเป็นไข้บ้างแหละ
อะไรบ้างแหละเห็นเหมือนวิญญาณผู้หญิง

หมาก็เห่าตลอดคืนเลยเหมือนมีผีจริง

เอาไว้ให้

หมาก็เห่าหมาก็หอนเนี่ยนะคะ
คือในหมู่บ้านมันก็ไม่ได้

มีขโมยมีอะไรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ล่าก็ไม่รู้ครับก่อนหน้านี้นายธน

โบราณนะคุณผู้ชม

นั่งอยู่ข้างอีกแล้ววิ่ง

น้องสาวเห็นวิญญาณนอน
ตอนตีสองเห็นแบบหมาเห็นอะไร

มานอนมีเส้นผมหลายอย่าง
มากค่ะ นายธนกฤษก็

คงจะผีเครื่องอบผมแล้ว

เพื่อนชอบของวินเทจของ

สะสมก็ยกให้เลยคุณผู้ชม
คะเพื่อนเจอ

เอามาคืนเพื่อนไม่รับ

ขอคืน หมอปลาต้อง

มาบ้านหลังนี้หมอปลา

ของเก่าทั้งหมดเลย

ยังไม่ได้แตะ

ครับ

มาด้านนอกมีอาการเหมือนเดิม

หูน้ำตาไหลแล้วก็ให้นาย
ธนกฤษยกเครื่องอบผมออกไปไว้นอก
บ้านพอยกออกไปปุ๊บอาการหมอ
ลาหายเลย ก็เลยมั่นใจว่าต้องมีอะไร
บางอย่างอยู่ในเครื่องนี้แฟนของ

นะคะก็คือให้นายแฟน

นายธนกฤษร้อนที่ขา
ขวาเดี๋ยวลองดูค่ะ

อย่าปล่อยมือนะ

หายนะ รู้สึกยัง ค่ะ

หายไหม

ตัวร่างของน้องเนี่ยผ่านคือดิน

ไฟช็อต

กฤษถอดฝาครอบเครื่องอบผม
ปรากฏว่าเจอผมอยู่สองเส้น

เครื่องอบผมเครื่องนี้มีวิญญาณแน่

ผีแน่วิญญาณแน่นอน

ขอเครื่องอบผมอันนี้เอาไปสวดให้
สวดถอนวิญญาณและทำลายทิ้ง

จะได้ไม่ได้มีใครเอาไปใช้ต่อเอาไปขายต่อ
หรือว่าเอาไปทำเป็นเครื่องลางของขลังอะไร
ส่วนวิญญาณที่อยู่ในเครื่องอบผม

เจ้าของเส้นผมคงผูกพัน
กับเครื่องอบผมก็เลยสิง

ถ้ามันมีการตายโหงเนี่ย

ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีการเรียกวิญญาณที่มาถูกต้อง
วิญญาณก็จะหวงกับของสิ่งนั้น

แต่เขาตายเพราะสิ่งสิ่งนั้น

ใช่มันยังไงมันต้องตายเพราะถ้าไม่ตาย
เครื่องนี้วิญญาณคงไม่ มาอยู่ฮะ

ก็คือไฟครับ ก็คือมนุษย์เราจะตาย
แค่ธาตุดินน้ำลมไฟครับ

การที่ถ้าเอาไปให้พวกจอมขมังเวศหรือพวก
ที่เล่นของเอาไปใช้เนี่ยเขาจะไปใช้ในทางแบบ

คือกลายเป็นว่าดวงวิญญาณไม่ได้รับการปลดปล่อย
ถูกต้องครับต้องต้องทำลายทุบอยู่แล้ว

ก็คือต้องจัดการออกทั้งหมด
แต่ต้องสวดก่อน

คุณผู้ชมมิวขอโทษนะอย่าหาว่าเลอะเทอะหรือไร้สาระอะไรเลยนะ
ก็หมอปลาบอกจริงว่าเป็นผีอยู่เป็นวิญญาณอยู่ในเครื่องอบผมอะค่ะ
นายธนกฤษเจ้าของเครื่องอบผมก็เลยบอกว่า
คือตอนแรกเห็นอาการของหมอปลาตอนเดินเข้ามาในบ้านก็ตกใจเหมือนกัน
ไม่คิดว่าหมอปลาจะมีอาการแบบที่อาเจียน
น้ำหูน้ำตาไหลสัมผัสกับวิญญาณได้จริง
เพราะว่าอยู่มาแปดปีเนี่ยก็เนี่ยไม่เคยรู้สึกถึงวิญญาณเลย
กระทั่งมามีเครื่องอบผมเครื่องนี้อยู่ในบ้าน
แต่ตอนนี้สบายใจแล้วที่หมอปลามาช่วย
ก็เดี๋ยวจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณก็แล้วกัน
ชิ้นเนี้ยมันเป็น มันมีสองสามคนครับที่เห็นก็เลย อยากพิสูจน์นะครับ ก็มา
ก็อยากถ้าเป็นสิ่งไม่ดีก็ไม่อยากให้อยู่ครับ
ให้ไปถูกต้องไปอยู่ในพบภูมิที่ดี

อย่างนั้นดีกว่า ทำบุญจะอะไรให้เขาไหมครับพอวันนี้พอบอกว่า

นายธนกฤษก็บอกว่าหมอปลาก็ทักด้วยนะคะ
บอกว่าเมื่อสองวันก่อนมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองหรือเปล่า
ก็เลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็ถึงรู้ว่าที่บ้านหมาเห่าหมาหอนนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้หมามันก็ไม่เคยเห่าเคยหอนแบบนี้มาก่อนเลย
นี้มิ้วจะจดไว้ในสถิติของตัวเองเหมือนกัน
ว่าเป็นผีที่แปลกที่เคยเล่าข่าวไป